ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวเพียงหนึ่งคน
อาจจะกระทบความสุขสบายของสมาชิกคนอื่น
ถ้าพวกเขาไม่มีความรักที่เชื่อมโยงกันเอาไว้
คำว่าครอบครัวคงแตกสลาย
และครอบครัวที่มาในวันนี้ครับถึงแม้ว่าหลายคนจะต้องเสียสละเพื่อคนป่วย
แต่ทุกคนก็ทำด้วยความเต็มใจ
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ชื่อนางปากามาศปานาคอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
หมอบอกว่าให้ตัดนิ้วเท้าไม่ตัดมันก็จะลามขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็เป็นความดันโรคหอบโรคไต
และจะมีบางครั้งที่จะน้ำท่วมปอดอยู่เรื่อย
บ้านของเรามีกันเจ็ดคน
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูก
ที่ชื่อน้องกิ๊กน้องกุ๊กไก่
น้องใบบัวแล้วก็หลานอีก
สองคนที่ชื่อเต่ากับชื่อน้องโดนัท แต่ก่อนแม่ก็ช่วยกันขายกาแฟกับพ่อ
ขายก็ชีวิตก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ก็หากันกินกันได้สองคน
หลังมาแม่ป่วยทุกวันนี้ก็แฟนต้องหาเงินคนเดียวค่ะ
ขายกาแฟโบราณตามหมู่บ้าน แล้วก็ไปจอดหน้าโรงงานต่อ

เวลาหมอนัดเราก็หยุดขายของไม่มีเงินเลย
ต้องไปหาหมอบ่อยครับก็เอาเงินทุนที่ได้ซื้อของอะ
พาไปโรงพยาบาล
วันนี้รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย
ก็พยายามครับแต่มันไม่ได้ครับบางทีก็วูบครับ เวลาหน้ามันมืดมันก็แบบไม่ไหวมันก็ต้อง
ล้มฟุบกับรถพ่วงอย่างเงี้ย พักหนึ่งเราก็ดมยาก็ดีขึ้นมาหน่อย ถ้าเราหยุดวันไหนเราจะไม่มีเงิน ที่จะมาซื้ออะไรให้ครอบครัวกิน
ช่วงนั้นเรียนป หก ค่ะ

พี่กิ๊กดูแลแม่ไม่ไหว
เพราะลูกของเขาเพิ่งเกิด
ก็ตัดสินใจออกจากโรงเรียน

หนูเห็นพ่อทำงานคนเดียว

เขาช่วยเหลือพ่อได้หลายอย่าง

เวลาพ่อไม่อยู่พ่อไปขายของ

ไม่ว่าจะช่วยพ่อแม่ขายของ
ล้างถ้วยล้างชามถูบ้องถูบ้านซักผ้าให้แม่
ก็ยังดีที่ว่าเรามีลูกดี

ตอนนี้แม่ป่วยแม่ก็ทำอะไรไม่ได้

แม่
แม่ก็เคยทำให้เรามาก่อน
เหมือนทำให้แม่รู้สึกดี
สิ่งที่หนูทำถึงมันจะช่วยครอบครัวไม่ได้มาก
ตั้งแต่เขาป่วยเป็นไตมาครับ
คือทุกวันนี้ล้างทางช่วงท้องไม่
ผลมันดึงของเสียออกไม่หมด อยากให้ฟอกเลือดถ้าฟอกเลือดนี้เขาจะเดินได้อยู่คุณหมอบอก คุณหมอบอกว่า
ตอนนี้ไม่มีปัญญาพาแม่ไปครับถ้า
ไม่มีทุนตรงนี้ ท้อครับแต่มันถอยไม่ได้ครับ ก็คิดว่าจะสู้จนเราไม่มีลมหายใจครับ
อยากให้ เขาหาย

ให้เขารักษาตัวเด็กหาย
คาดหวังให้แม่หายค่ะเดินกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ถ้าเป็นไปได้ หนูก็อยากหาเงินมาช่วยแม่ฟอกเลือดค่ะ
แม่จะได้อยู่กับหนูไปนานๆ
ทุกวันนี้แม่อยากจะสู้อยากจะทำงานได้
ถ้าแม่เดินได้ก็เหมือนกับแม่เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมครับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้
เพราะฉะนั้นกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ
เป็นเรื่องสำคัญและโดยเฉพาะกำลังใจจากคนในครอบครัว
กำลังใจจากคนใกล้ตัว
สามารถเติมเต็มให้กันและกันได้ตลอดเวลาครับ
ช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณบีจากกรุงเทพมหานครนะครับ
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ตอนนี้โรคอะไรที่มันกำเริบหนักที่สุดเลยตอนนี้ฮะ
คือโรคไตค่ะกับหอบหืดค่ะ

ระยะที่ห้าค่ะ

สามีคงไม่ลำบากลูกก็ไม่ลำบากแบบนี้